ถึงการที่ไปเที่ยวไปขอพรไปไหว้พระตามสถานที่ต่างแล้วเนี่ย
ก็ต้องยอมรับว่าเข้าสู่ปีใหม่แบบนี้
หลายคนก็อาจจะอยากเดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ
เพื่อไปเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง
ขอให้ปีนี้เนี่ยดีปังมีอะไรดีขึ้นเจริญก้าวหน้าทั้งหน้าที่
การงานอะไรก็สารพัดที่จะขอกันไปนะคะ
วันนี้ตลอดข่าวของเราก็เลยขอรวบรวมวัดเด็ดวัดดังมาฝากถึงสี่ที่เลยค่ะ
ซึ่งสี่วัดนี้นะคะหลายคนเขาบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
ปังสุดสุดส่วนจะมีที่ไหนอย่างไรบ้างตามไปดูค่ะ
สิบ ขวบค่ะ สวมชุดลายพรางทหาร สวมแว่นตาดำ
ตั้งอยู่ในสาราโรงธรรมวัดเจดีโดยสิ่งของที่ชาวบ้านนิยมมาแก้บน
และก็เชื่อว่าไอ้ไข่ชอบนั่นก็คือขนมเปี๊ยะน้ำแดง
ชุดทหารและตำรวจไก่ปูนปั้นหนังสติ๊กและของเล่นเด็กต่าง
และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือลูกประทัดเพื่อเป็นการแก้บน
ทำให้ในแต่ละวันนั้นก็จะมีผู้คนมาจุดประทัดกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันค่ะ
ขยับขึ้นมาที่ภาคกลางกันหน่อยจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้
นอกจากวัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ
ที่นี่มีทุกอย่างให้สาธุชนตามไปดูให้เห็นกับตา
ไม่ว่าจะเป็นพิธีเปิดทรัพย์รับโชค
ตะเคียนทองโบราณอายุกว่าสองร้อยปี
พระเงินพระทองหรือหลวงพ่อรวย
กุมารทองจุกดำและกุมารน้องก้าวเลิฟ
แต่ที่เป็นไฮไลท์สำคัญของที่นี่นั่นก็คือตาทองงิ้วราย
ตาทองงิ้วรายหุ่นรูปปั้นชายชราหน้าตาใจดี
หากมองผ่านยังเสมือนคนมีชีวิตนั่งอยู่บนเก้าอี้
สวมใส่หมวกและแว่นตาสวมสร้อยทองเต็มคอ
ที่ได้มาจากชาวบ้านที่มาแก้บนต่างค่ะ
ทำให้ใครหลายคนที่มาถึงที่นี่
มักจะต้องมาขอโชคขอลาบโดยการเสี่ยงเซียมซี
และส่องอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งไว้ข้างหุ่นของตาทองนิ้วรายนั่นเอง
คราวนี้ไปต่อกันที่ความศักดิ์สิทธิ์แห่งภาคอีสาน
อยู่ที่วัดสิริสุทโธคำชโนธตำบลวังทองอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี
ที่แห่งนี้มีตำนานความเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของพญานาค
และเป็นทางเชื่อมต่อเมืองบาดาน
ที่ปกครองรักษาโดยพญานาคราชปู่ศรีสุโธ
และองค์แม่ศรีปฐุมมานาคาราชเทวี
เมื่อเดินไปถึงป่าคำชโนธก็จะเจอกับต้นมะเดือยักษ์
ที่หลายคนมักจะไปมุ่งดู
รวมไปถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือบ่อคำชะโนดที่ตั้งอยู่กลางเกาะ
เป็นบ่อน้ำที่ไม่เคยลดแห้งเลยล่ะค่ะ
ระดับน้ำอยู่แค่ไหนก็จะอยู่ระดับนั้นไม่เคยเปลี่ยน
ทำให้คนส่วนใหญ่จะตักน้ำใส่ขวดเพื่อเก็บกลับไปสักการะ
เพราะเชื่อว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ปิดท้ายขึ้นสู่ภาคเหนือไปสัมผัสอากาศเย็น
พร้อมขอพรกับหลวงพ่อทันใจณวัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ด้วยความที่อธิษฐานแล้วได้ผลลัพธ์ทันตาเห็นผลทันใจ
จึงทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทันใจนั้นโด่งดังแบบสุด
ทั้งในเรื่องของการขอโชคขอลาบหน้าที่การงานและการค้าขาย
สังเกตได้จากจำนวนของพวงมาลัยดอกมะลิที่หลายคนนำมาแก้บน
ทำให้วัดพระธาตุดอยคำแห่งจังหวัดเชียงใหม่นี้
กลายเป็นสถานที่ขอพรสุดปังที่ใครหลายๆคนปรารถนาอยากจะมากราบขอพรกับหลวงพ่อทันใจสักครั้งหนึ่งค่ะ
และนี่ก็คือสี่วัดขอโชคสุดปังที่ตลอดข่าวรวบรวมมาให้ในวันนี้
ต้นปีแบบนี้ใครอยากไปไหว้ขอโชคเสริมสิริมงคลกับชีวิตก็สามารถตามรอยตลอดข่าวกันได้
รับรองเลยว่าปังแบบไม่มีหยุดอย่างแน่นอน

แต่ว่าต้องยอมรับว่าช่วงนี้สถานการณ์ของเราเนี่ยบางจังหวัดเองก็อาจจะเดินทางไปท่องเที่ยวกันไม่ได้

แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสแล้วก็มีเวลาก็สามารถไปทำบุญเสริมสิริมงคลในวัดแถวบ้านคุณ
หรือว่าจะอยู่บ้านตั้งจิตอธิษฐานอันนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะ